คุณวรพรหนึ่งยังไม่หมดต่อกันที่คลั่งสี่
คลั่งสี่ตำรวจภูทรเมืองอุตรดิษฐ์ปฏิบัติการสุดระทึกล้อมจับผู้ชายที่คลุ้มคลั่ง

คราวนี้ปืนไฟฟ้าถึงจะสยบเขาได้ครับ

กูไม่กลัวมึงนะ มามามึงเดินมา เอาเอาเอาเอาเอาเอาเอาเอาเอา.
โอ้โห อันนี้คือปืนไฟฟ้าใช่ไหมคุณ นี่
ใช่ปืนไฟฟ้ายิงอยู่เลย
นี่แหละครับตำรวจใช้ปืนไฟฟ้ายิงใส่คนร้าย

เดินถือมีด ตำรวจสภเมืองอุตรดิตถ์ต้องนำกำลังไปปิดล้อมจับกลุ่มครับ
บริเวณป่าละเมาะหมู่สี่ใกล้วัดพระฝางตะบนผาจุกอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ฮะ
ตำรวจสายตรวจกว่าสิบนายนะครับกำลัง กระจายกำลังกันนะครับ
ล้อมจับผู้ชายคนนี้กระทั่งผู้ชายคนนี้วิ่งเข้าไปในพงหญ้า
ซึ่งตอนนั้นนะครับสิบตำรวจตรีนพดลมนตรีท่านผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปราม
เอาปืนไฟฟ้าชักออกมาวิ่งตามไปในระยะกระชั้นชิดแล้วก็ยิงนะฮะ
แต่ตอนนั้นนะก่อนยิงนะชายคลั่งตะโกนท้าทายตำรวจนะ
บอกเขาไม่กลัวเจ้าหน้าที่หรอกตำรวจก็เลยต้องใช้จิตวิทยานะครับ
นะฮะกับคนร้ายให้เดินตรงเข้ามาแล้วคนร้ายเนี่ยหลงกลหลงกลคราวนี้นะครับ
ก็เป็นเป้านิ่งเป้านิ่งอยู่ในระยะยิงปั๊บหวังผลได้ใช้ปืนไฟฟ้ายิงปั้งนะฮะ
คนร้ายอยู่หมัดเลยคราวนี้นี่ นี่คือปืนไฟื ฟ้าอุปกรณ์นะครับ อ ม
นอกจากเหล็กง่าม ที่ใช้สำหรับสยบคนคลั่ง
ง่ามก็มีนะเมื่อกี้ดิฉันก็ เห็นแต่น่าจะอยู่ในรัศมีที่ไกลไปทำอะไรไม่ ได้ใช่ไหมคะ? ใช่ ต้องไป ช่วยกัน ฮะ
ร้อยตำรวจเอกจีรพงศ์กูดมาท่านรองสวปสพเมืองอุตรดิษฐ์นะครับ
บอกว่าผู้ชายคนดังกล่าวเนี่ยคือในแถมกลิ่นลอยอายุหกสิบเอ็ดปี
จากนั้นก็จุดไฟเผาย่าข้างบ้านแต่เป็นข้างบ้านคนอื่นนะ
ชาวบ้านบอกโอ้โหกลัวจะเกิดอันตรายก็แจ้งตำรวจให้มาจับกลุ่ม

คว้ามีดแล้ววิ่งหนีเจ้าหน้าที่จึงต้องปฏิบัติการจับกลุ่มอย่างเฉียบขาด

นำคลิปเหตุการณ์เผยแพร่ลงในเพจของโรงพัก
ซึ่งต่อมาท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกท่านเห็นเข้า
ท่านออกหนังสือชมเชยการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ชุดดังกล่าวครับ

เพราะว่าก็ต้องยิงปืนไฟฟ้าแล้วก็ต้องวิ่งเข้าไปชาร์จตัวด้วยนะคะ
นี่ต้องเผชิญคือคนคลั่งถ้ามีอาวุธอยู่ยิ่งน่ากลัวเป็นเท่าทวีคูณเลย